ไปดูเรื่องของโลโก้ใหม่นะครับของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
มีการเปิดตัวหลังจากที่ได้ผู้ชนะเลิศในการประกวดครับ
โดยดรกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ได้จัดทำกิจกรรมการประกวดตราสัญลักษณ์เพื่อประโยชน์ทางธุรกิจนะครับ
แล้วก็สิทธิประโยชน์ของการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยเชิญชวนให้กับคนรุ่นใหม่
แล้วก็ประชาชนทั่วไปได้ร่วมในการออกแบบตราสัญลักษณ์นะครับ
ให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทยตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
และก็มีผู้สนใจส่งชิ้นงานเข้าประกวดมาถึงสามร้อยห้าสิบสองผลงานครับ
ล่าสุดมีการประกาศผลตัดสินนะครับรางวัลชนะเลิศตกเป็นของนายเกียรติศักดิ์ช่วยสกุล
เนื่องจากว่าสามารถสื่อสารชิ้นงานอย่างชัดเจนทันสมัยนะครับ
แล้วก็ออกแบบได้อย่างสร้างสรรค์ลงตัว
แนวคิดการออกแบบในครั้งนี้ครับนายกิติศักดิ์เจ้าของผลงานก็ให้คำอธิบายว่า
สามห่วงนะครับสีแดงหมายถึงพลังนะครับ
สีเหลืองทองหมายถึงการบรรลุเป้าหมายและชัยชนะในการแข่งขัน
ช้างชูงวงหมายถึงความแข็งแกร่งและเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย
หมายถึงการสนับสนุนในการขับเคลื่อนและพัฒนาในวงการกีฬาทุกมิติ
โดยตราสัญลักษณ์นะครับมีลักษณะการตะวัดประสานหมายถึงพลังแห่งความสามัคคี
มุ่งมั่นพัฒนาสู่ความสำเร็จแล้วก็ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องตลอดไป
อย่างยั่งยืนซึ่งนะครับตรานี้จะยังไม่ถูกนำไปใช้งาน
เป็นทางการจะต้องผ่านกระบวนการในการพัฒนารูปแบบก่อน
แล้วก็จะนำไปใช้จริงครับ